คือมันจะมีคนที่ไม่ยอมกักตัวไม่ให้ความร่วมมือในการอยู่ที่บ้าน
กันเรื่องของโควิดสิบเก้าแต่ย้ำแบบนี้ว่ามีทั้งคนที่จงใจฝ่าฝืน
แล้วคนที่ไม่มีที่ไปก็เลยต้องไปอยู่ตามที่ต่าง
แล้วก็ไปนอนตามแบบชายหาดแบบนี้ มันก็มีคนหลายประเภทด้วยกันนะฮะ
แต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องเป็นการขอความร่วมมือถ้าเกิดออกมาแบบนี้มันก็ผิดพรกรฉุกเฉิน
ไปดูคนแรกกันหน่อยที่จังหวัดชนบุรีคุณผู้ชม
ผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีนะครับเขาก็มีการลงพื้นที่ไปนะฮะ
ลงพื้นที่ไปเพราะว่ามีชาวบ้านแจ้งว่านี่นะมีผู้ชายคนนี้ไปนอนพักอยู่
อยู่ที่ชายหาดแหลมแท่นเขาเคยขอความร่วมมือเอาไว้แล้วว่า
อย่าไปอยู่ตรงนี้อย่าไปรวมตัวกันมีการปิดชายหาดกันไป
เพราะเคยมีวัยรุ่นใช่ไหมก็ไปรวมตัวกันนี่
เขาก็นั่งอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัย
อันนี้คือชายหาดแหลมแท่นนะฮะสะพานราชนาวี
แล้วก็ตอนแรกชาวบ้านเอ๊ะเขาหนีการกักตัวมาหรือเปล่า
ทำไมมานั่งตรงนี้คนเดียวท่าทางเหมือนจะไม่ค่อยสบาย

ก็เลยไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าเขาเนี่ยนะ
เดินทางมาทำงานที่ร้านหมูกระทะที่ชนบุรี
แต่ร้านปิดก็ตกงานไม่มีงานไม่มีเงินนะ
จากโควิดสิบเก้าก็เลยเดินทางกลับบ้านไปที่จังหวัดแพร่
พอกลับไปมันก็ไม่มีอะไรทำ
ย้อนกลับมาที่ชนบุรีใหม่เมื่อสองวันที่ผ่านมา
ต้องการจะมาหางานทำแล้วก็ยังไม่มีที่ไป

ตรงสาราเนี่ยตรงริมหาดเนี่ย

ยืนยันว่าเขาไม่ได้ป่วยไม่ได้มีไข้แล้วเขาก็ไม่ได้ไอด้วย
แต่ว่าแน่นอนคุณผู้ชมตามคำสั่งของจังหวัดชนบุรีเองเนี่ย
ถ้าเขาพบใครเดินทางออกนอกพื้นที่ไป
ต้องกักตัวก่อนก่อนที่จะเอาเข้ามาในพื้นที่สิบสี่วัน
แต่ปรากฏว่าคนนี้ทราบชื่อภายหลังคือนายพงพัฒน์เนี่ย
ไม่ได้กักตัวคือเราไม่ทราบว่าเขามีที่พักหรือเปล่านะ
แต่เขาไปอยู่ตรงนี้ก็เลยต้องเอาตัวเขาไปกักตัวไว้ก่อน
ว่าเขาเป็นโควิดสิบเก้าหรือเปล่านะครับ
ทีนี้ยังมีอีกหนึ่งคนที่สุโขทัยนะ
ก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพราะว่ามีพลเมืองดีแจ้งว่า
มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่อำเภอศรีศาสนาลัยเดินทางกลับมาจากเกาหลีใต้

แล้วสิ่งสำคัญคือชายคนนี้ไม่ยอมกักตัว

ชาวบ้านก็กลัวว่าเขาจะเป็นโควิดหรือเปล่า

เจ้าหน้าที่ฝั่งขวาเนี่ยก็เลยไปถาม

แล้วคิดว่าการออกมาข้างนอกแป๊บเดียวมันทำได้

นี่ไงไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียว
สุดท้ายนะชายคนนี้ก็ต้องถูกนำตัวไปลงบันทึกประจำวันที่สพสวรรคโลก

ทำให้ผู้ชายคนนี้นะต้องยอมกลับไปบ้านไปกักตัวสิบสี่วันและห้ามออกมา
แต่ถ้ายังไม่ยอมปฏิบัติตามอีก
จะบังคับใช้ตามพรบควบคุมโรคติดต่ออย่างเคร่งครัด
คือต้องจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ

เจ้าหน้าที่เขายังใจดีนะคะปรับแค่สองพันไม่งั้นจริงควรจะโดนเต็มไปแล้วด้วย

ทีนี้ไม่กักตัวว่าแย่แล้วคุณผู้ชมคะฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินยิ่งกว่าอีกค่ะ
จับได้อีกแล้วแก๊งปาร์ตี้มั่วสุมยาเสพติด โอ้โหอันนี้ปาร์ตี้เลยนะ
ปาร์ตี้เลยค่ะพรกรฉุกเฉินเขาออกมาใช่ไหมคะว่าห้ามรวมกลุ่มรวมตัวกัน
นี่เลยค่ะเป็นชาวต่างชาติแล้วก็เป็นผู้หญิงไทยนะคะที่ป่าตองจังหวัดภูเก็ต
พลเมืองดีแจ้งมาบอกมีนักท่องเที่ยวชายหญิง
ฝ่าฝืนคำสั่งพรกรฉุกเฉินที่ห้ามรวมกลุ่มชุมนุมกัน
มาจัดปาร์ตี้ยาเสพติดคุณผู้ชมดูสภาพค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยใส่บิกินี่ด้วยนะคะ
นับรวมหัวกันแล้วเนี่ยสิบสี่รายด้วยกัน
อย่างที่บอกผู้หญิงใส่บิกินี่ผู้ชายก็กางเกงตัวเดียวบ้าง
ยังหาคนใส่เสื้อไม่ค่อยเจอเลย
เนี่ยค่ะแล้วอย่างที่บอกค่ะเขาเป็นปาร์ตี้มั่วสุมยาเสพติด
มีทั้งกัญชามีทั้งโคเคนแล้วก็มีเหล้าอีกหกขวดด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ยึดของกลางเอาไว้ทั้งหมด
ควบคุมตัวทุกคนไปสอบสวนดำเนินคดี
โดนไปทั้งหมดนะคะทั้งข้อหาฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
ข้อหาไม่ปฏิบัติตามพรบโรคติดต่อ
แล้วก็ข้อหาร่วมกันมียาเสพติดไว้ในครอบครองด้วย
อันนี้ปาร์ตี้ยาจบไปไปที่อุดรธานีค่ะ

เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองอุดรธานี
ก็นำกำลังอาสาสมัครและตำรวจ
ไปตรวจสอบบ้านในซอยสามัคคีเก้าบ้านนาซายนะคะ
เพราะมีชาวบ้านแจ้งมาว่ามีการรวมกลุ่มตั้งวงกินเหล้าส่งเสียงดัง

เขาตกงานอะก็พวกเขามีอาชีพรับจ้างทวงหนี้เงินกู้รายวัน
พอโควิดสิบเก้าระบาดเขาก็เลยถูกเลิกจ้าง
พอดีมันเป็นวันเกิดเพื่อนร่วมงานก็เลยนัดเลี้ยงสังสรรค์ฉลองวันเกิดกันซะหน่อย
ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับภูมิลำเนา อันนี้ดิฉันก็ไม่เข้าใจนะ
ไม่ได้ดูข่าวเลยเหรอ เออวันเกิดก็เลยต้องมากงเหล้ากันเอ๊ะแต่จริงๆแล้วเขาห้ามนะคะเขาห้ามอยู่ นั่นสิฮะ
ก็โดนไปละค่ะข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินแล้วก็พรบโรคติดต่อค่ะ